คนอย่างเราเนี่ยมันก็หาวิธีคลายร้อนได้
อย่างที่นี่ค่ะคุณผู้ชมคนมาคลายร้อนกันเต็มไปหมดเลย
อุ้ยที่นี่ที่ไหนที่นี่ที่ไหนครับ
ที่นี่คือหาดสุขสำราญริมแม่น้ำโขงจังหวัดบึงกาฬค่ะคุณ
ดูมันเป็นลักษณะเกาะแก่งเล็กๆน้อยๆเต็มหาดไปหมดเลย
กันเหมือนนั่งกินโต๊ะจีนลงในน้ำอะค่ะ อย่างนั้นนะ เฮ้ยแต่

มันต้องสนุกคึกคักหน่อยสิคุณ
แล้วดูรถจอดเรียงรายเต็มไปหมดเต็นท์ที่เขาขายอาหารก็มีรถเพียบรถเพียบ
ส่วนที่อยู่ในน้ำก็เป็นเต็นท์ที่นั่งกินอาหาร
บางทีเป็นแพร่บ้างบางทีเป็นโต๊ะอาหารลอยน้ำบ้าง
บรรยากาศดีมากคุณผู้ชม
นักท่องเที่ยวก็จูงลูกจูงหลานพากันมาเล่นน้ำคลายร้อนกันที่นี่แหละค่ะ
ริมแม่น้ำโขงหน้าสำนักงานสาธารณสุขอำเภอเมืองบึงกาฬ
แล้วไม่ใช่แค่คนไทย พ่อแม่พี่น้องสปปลาว
เขาก็มานำ มาเล่นด้วย โอ้ย
สบายดี จ้า สบายดี สบายดี มีแฮงมวนอิหลีอีหลอ
ทำอะไรกันบ้างอะนี่มาเล่นบานาน่าโบ๊ทเออเหมือนไปทะเลเลยใช่ไหม
ก็เรียกว่าเป็นสถานที่ท่องเที่ยวนะคะที่ทำให้เกิดความสบายในช่วงหน้าร้อนนะ
แล้วเขาก็จะเปิดแบบนี้ให้เที่ยวช่วงวันที่หนึ่งเมษายนถึงสามสิบเอ็ดพฤษภาคมเท่านั้น ค่ะ
เดือนนะคะคุณนะแต่ไม่ต้องห่วงค่ะใครที่มาเที่ยวที่นี่ทางเจ้าหน้าที่เองเขาก็มีการดูแลมาตรการความปลอดภัยทั้งในน้ำแล้วก็บนฝั่งด้วยแล้วก็ดูแลเรื่องความสะอาดนะ
ส่วนอีกที่หนึ่งที่หาดคำสมบูรณ์นะหาดคำสมบูรณ์เขามีนักท่องเที่ยวพาลูกหลานมาเที่ยวคลายร้อนเช่นเดียวกันก็ทำให้ผู้ประกอบการร้านค้าไม่ว่าจะเป็น พวกเครื่องเล่นต่างๆห่วงยงห่วงยางหรือร้านอาหารก็ขายดิบขายดีมีรายได้กันเป็นพันบาทนู่นเลยนะคะ
หาดคำสมบูรณ์เนี่ยเขาเปิดให้บริการแปดโมงเช้าถึงสามทุ่มและช่วงหยุดสงกรานต์นี้ก็เป็นอีกที่หนึ่งนะที่ขอแนะนำใครอยู่ภาคอีสานบึงกาฬไปแวะเวียนถ่ายรูปกันได้
เขาเรียกว่าทะเลอีสานเลยแหละ แถวเนี้ย ใช่ไหมบรรยากาศเหมือนแบบพัทยงพัทยานะ อย่าง นั้นเลย
คลายร้อนกันไป
วาย ทู เค นี่ วาย ทู เค วาย ทู เค